การรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดพิธีเชื่อมต่อสะพานขึงรถไฟ
ข้ามแม่น้ำแม่กลองช่วงสุดท้ายแห่งแรกในประเทศไทย
หลังจากการรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่
ช่วงนครปฐมหัวหินระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่
ช่วงนครปฐมหัวหินสัญญาที่หนึ่ง
ช่วงนครปฐมหนองปลาไหลระยะทางประมาณ เก้าสิบสาม กิโลเมตร
ที่ผ่านมาได้พบปัญหาและอุปสรรคการก่อสร้าง
หลังตรวจพบวัตถุระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่
อยู่ในลำน้ำบริเวณที่จะก่อสร้างสะพานรถไฟ
ซึ่งเดิมรูปแบบเป็นสะพานเหล็กแบบมีเสาต่อหม้อในลำน้ำ
แต่เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงจึงปรับเปลี่ยนเป็นแบบผสม
คือเป็นแบบคานคอนกรีตสมดุลผสมกับการมีเคเบิลขึงความยาวสะพานรวม สามร้อยสี่สิบ เมตร

เมื่อสมบูรณ์จะทำให้การเดินรถไฟเชิงพาณิชย์ของรถไฟทางคู่สายใต้มีความสะดวก
อีกทั้งเป็นจุดเด่นและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวจังหวัดราชบุรีต่อไป